ชวนแฟนคลับสามร้อยกว่าคนคุณผู้ชมค่ะ
ไปเลยค่ะไปทำบุญเก้าวัดนะคะ
ที่บ้านเกิดจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โดยทุกคนพร้อมใจใส่ชุดสีฟ้าประจำตัวหนุ่มกันค่ะ
เดินสายถวายสังขทานแล้วก็ทอดกระถิ่นกัน
ตั้งแต่เช้าเนี่ยเริ่มที่วัดแรกเลยละกัน

กราบไหว้หลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์
ก่อนชวนแฟนคลับห่มผ้าองค์พระประธาน

เวลาเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที

จะได้มีชื่อเสียงปังดังยิ่งขึ้น
หนุ่มกันเปิดใจพร้อมกับคุณพ่อคุณแม่ว่า
ปีนี้เปลี่ยนจากการจัดคอนเสิร์ตมาเป็นทำบุญแทน
เพราะยังเป็นกังวลเรื่องโควิดสิบเก้าค่ะ

ถวายวัดละหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนของขวัญวันเกิดก็คือความสุขของครอบครัว

หนุ่มกันบอกตอนนี้ขอพักยาวก่อน
และคุณแม่ก็ขอโวยพรให้เจอคนดีนะคะ

วันนี้ก็ เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับ

จากว่าคราวนี้ก็เจอกับสถานการณ์โควิด

เป็นการทำบุญด้วยกันดีกว่าครับ
ขอให้ตัวเอง เจอสิ่งดีครับ

พวกเราทุกคนมีความสุข

คิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนา

คนดีนะเข้าใจ
หัวใจล่ะคะตอนนี้นิ่งหรือว่ายังไงบ้างเอ่ย

ดูแคปตัสไปให้เขาดูแคปตัสไปค่ะ

ช่วงนี้ก็ค่อยเริ่มมีงานกลับเข้ามาแล้ว
ก็พยายามทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีสุด

ลูกสะพ้าย ว่าที่เหรอโอ้งานบุญ

ก็ร่วมอนุโมทนาบุญแล้วก็สุขสรรค์วันเกิดด้วยสำหรับหนุ่มกันนะจ๊ะ